มาดูต่อกันที่เรื่องของน้องนายนพัฒน์กันบ้างกับคุณแม่หมูพิมพากานะครับ
วันก่อนเนี่ยโพสต์เรื่องว่ามีการใช้ภาพของน้องนายไปโฆษณาสินค้า
ซึ่งเจ้าตัวเองบอกว่าเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์นี้นะคะแล้วทาง
ภาพต้นกำเนิดเนี่ยภาพต้นกำเนิดเกิดเรื่องนั่นเองนะคะ
ทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ออกมาชี้แจงเมื่อวานนี้เหมือนกันบอกว่า

แล้วก็ยกเลิกสัญญาเขาก็มีการปลดภาพปลดทุกอย่างแล้ว
แต่ท้ายที่สุดพอเกิดเรื่องแดงแบบนี้ขึ้นมาบริษัทเขาก็เสียหายเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทางคุณแม่หมูเนี่ยจะมี เรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ ออกมาชี้แจงหรือเปล่า

เมื่อเช้าผมก็ได้ดูแถลงข่าวเหมือนกันครับผม

ผมรอให้ผู้จัดการของผมออกมาแจ้งแถลงการณ์พรุ่งนี้ทีเดียวดีกว่าครับ อย่างตัวเขาเองเขาบอกว่าเขามีแบบสัญญาอะไรถูกต้องเขามีเอกสารถูกต้องอะไรเงี้ยฝั่งเรามีเตรียมเอกสารอะไรพวกนี้มาแบบชี้แจงบ้าง ครับผม ก็
คุณแม่ครับผมทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแล้วก็
อยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมครับผม
ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับผม

มาวันนี้เป็นผู้จัดการผมแม่ยังคงทำงานเหมือนกับมืออาชีพ
แล้วเราก็ร่วมงานกับทางหลายแบรนด์เหมือนกันครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกอาชีพเราเรายึดความสุจริตเป็นหลักยึดธรรมะเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องอยู่บนความถูกต้องครับ
ซึ่งทางเจ้าของแบรนด์เองเขาก็บอกว่าอยากให้จบเรื่องนี้ด้วยดี
เดี๋ยวทางคุณแม่หมูเนี่ยเดี๋ยวรอกันอีกทีแล้วกันว่าจะจบยังไงครับ
โมงเย็นนะคะก็จะมีการแถลงข่าวที่ตึกมารีนนท์ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราเดี๋ยวเกาะติดมาให้ได้ฟังกันแน่นอนค่ะ